ปลกๆและก็มีสาระเชิญชมได้เลยครับ
นี่คือการหากบจำสินที่นับวันจะหายากเต็มทนครับ
คุณผู้ชมครับ ก่อนอื่นต้องหารูของกบก่อนนะครับ
อยู่ใต้พงหรือว่าอยู่ในรูตามต่อสั่งข้าว
แล้วก็เจอรูแบบนี้นะครับใหญ่มากครับ
ก็ลุยหากันเลยครับ

กบเหลืองสวยงามอย่างที่เห็น
นี่แหละครับกบนาจำสินของแท้
แค่ไม้ปั่นหูก็เคลิ้มได้
โอ๊ยโอ๊ยค่อยๆเลื้อย
ค่อยๆเลื่อน เลื่อนไป

มีอิทธิพลแท้ๆหวาดเสียวหวาดเสียว

แหม
แม่ มี
ดีแบบนี้ก็ไม่บอก

สงครามต่างสายพันธุ์จึงอุบัติขึ้น
อ้าวอ้าวใครจะเชียร์แมวเตี้ยหรือหมาเตี้ย

หมากับแมวเจอกันก็เรื่องใหญ่ครับผม

แต่เขาบอกว่ามีแมวเฝ้าอยู่กระรอกอย่างเราต้องระวังตัว
เมื่อหิวก็อยากกินด้วยลิ้นอันกระหายนี่แหละครับ
โอ้พวกเราตัวอะไรกันนั่นหรือว่าจะเป็นแมว
คล้ายๆพวกเราหรือว่าตัวอะไรกันแน่
เออ มัวแต่งงนั่นแหละครับคุณพี่ นั่นกระรอกครับคุณพี่แมว
แหมถ้าเป็นแมวบ้านผมนะ มีหวังตะปบกระรอกไปแล้ว
เจ้าพะโรหานวัยรุ่นตัวนี้ทำตัวเป็นหมาเฝ้าบ้าน
ใครผ่านไปผ่านมาต้องวิ่งไปทำตัวนักเลง
เจ้าของบ้านต้องเรียกทุกครั้ง
ดูสิครับเจ้าพะโลก่อกวนทุกรายที่มาที่บ้าน
ร้องใส่คนวิ่งใส่คนทำปากแหบๆเพื่อจะจิก

ได้นะพ่อโลห่านเฝ้าบ้าน
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ